จากมีข่าวนะครับว่ารัฐบาลนั้นมีการใช้เงินของสถาบันการเงินของรัฐไปกว่า แปด แสนล้านบาท ผ่านโครงการต่างๆ เพื่อพยุงเศรษฐกิจของประเทศนะครับ
ล่าสุดครับวันนี้กระทรวงการคลังก็ออกมายืนยันว่ารัฐบาลชุดนี้ใช้เงินกึ่งการคลังครับ
นายกฤษดาจีนะวิจารณะนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสคก็ยืนยันนะครับว่าหนี้ที่เกิดจากการพยุงเศรษฐกิจภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีเพียง เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทซึ่งยังไม่รวมการปล่อยสินเชื่อในโครงการต่างๆครับเช่นสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทที่รัฐบาล
ต้องชดเชยดอกเบี้ยให้กับสถาบันการเงินของรัฐเป็นเวลา เจ็ด ปี วงเงิน สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทตามกำหนด
แต่ที่มีข่าวปรากฏออกมาว่าผลการดำเนินกิจกรรมที่เป็นกึ่งการคลังผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ
เป็นหนี้ที่ก่อนที่เกิดก่อนรัฐบาลชุดนี้จะเข้ามาบริหารประเทศนะครับประมาณ หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
จำนวนนี้เป็นหนี้ของโครงการรับจำนำข้าว ห้าแสนกว่าล้านบาทครับ
ขณะที่ระดับหนี้สาธารณะในปัจจุบันยังคงอยู่ที่ระดับต่ำที่ร้อยละ
และคาดการณ์ว่าปลายปีนี้จะอยู่ที่ร้อยละสี่สิบห้านะครับ
ยังอยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วก็กับการขยายตัวของเศรษฐกิจ
แม้ว่าการปรับปรุงแผนการบริหารหนี้สาธารณะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ใหม่
ทำให้หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทก็ตาม
ไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
จากเดิม หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านบาท
เป็นการปรับขึ้นจากการบริหารหนี้เดิม
เพิ่มขึ้น สามหมื่นเก้าพันสามสิบสอง ล้านบาท
แต่ว่าการก่อนหนี้ใหม่จะลดลง สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท
และเชื่อว่าโครงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของรัฐ
ยังสามารถดำเนินการได้ตามที่มีการวางแผนเอาไว้ครับ